เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีหนุ่มคลั่งยาฆ่าคนที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
คือตัวหนุ่มคลั่งรายนี้ค่ะมีการถืออาวุธมีดเข้าไป
บุกฟันป้าข้างบ้านจนกระทั่งเสียชีวิต
จากนั้นเวรกรรมตามทันแบบติดจรวดนะคะ
ตัวหนุ่มคลั่งเองกลับไปบ้านไปอารวาสทุบทำลายข้าวของในบ้านของตัวเอง
จนกระทั่งเศษกระจกบาดและเขาเสียเลือดมากตายตามไปอีกศพนะคะ
เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ภัยยาเสพติดฆ่าชีวิตอีกจนได้
ดึกวันที่สามเมษายนตำรวจสภ.เพ็ญจังหวัดอุดรธานี
รับแจ้งเหตุชายคุ้มคลั่งบุกเข้าไปไล่ฟันนางฐานิยารัตนธนิยกุล
หรือป้าแดงวัยห้าสิบเจ็ดตายคาบ้านเหยื่อถูกฟันด้วยมีดเข้าที่ศีรษะเป็นแผลฉกรรจ์
ตายท่านั่งอยู่ข้างชะโครกภายในห้องน้ำเลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว
ผู้ก่อเหตุคือปราวุฒิจันทสุดวัยสามสิบสี่ปีเป็นเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม
หลังก่อเหตุเขากลับไปบ้านตัวเองอาละวาดทุบข้าวของจนกระจกบาดเป็นแผลเวอะหวะ
ก่อนหนีขึ้นไปบนหลังคาบ้านอยู่พักใหญ่แต่สุดท้ายก็หมดแรงยอมมอบตัว
แต่งานนี้เหมือนกรรมตามทันปราวุธเสียเลือดจากบาดแผลชะกัน
จึงสิ้นลมก่อนถึงมือหมอตายตามเป็นศพที่สอง
ตำรวจไล่วงจรปิดพบภาพเหตุการณ์ขณะที่ปลาวุธอารวาสก่อเหตุ
จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานเพราะฤทธิ์ยาบ้าทำให้เขาทำตัวเกะกะระราน
อารวาสไล่ทำร้ายผู้คนแบบบ้าคลั่ง
ศพของป้าแดงถูกฝังไว้ในป่าช้านางเงินวัยหกสิบเจ็ดปีแม่ของผู้ก่อเหตุ
เผยทั้งน้ำตาบอกลูกชายติดยาบ้ามาตั้งแต่มหนึ่ง
มีอาการทางจิตจนต้องกินยารักษาคาดไม่ถึงว่าลูกจะฆ่าป้าแดง
เสียใจที่เพื่อนบ้านต้องมารับเคราะห์
ถึงแม้จะรักลูกแต่ไม่เคยสนับสนุน
ให้เสพยาที่ผ่านมาอยากให้ตำรวจจับไปบำบัดรักษา
แต่ทว่าทุกอย่างก็สายเสียแล้ว
เมื่อคืนนี่ก็เงียบเงียบปัญญานมัน แต่แม่ก็ย่านจนว่าบ่มีหมองอยู่ แล้วที่นี่เพิ่นก็ไปก่อเหตุกับผู้อื่นพร้อมยังไงแม่ เสียใจครับ แม่เสียใจหลาย ตำรวจปิดคดีคลั่งฆ่าเพราะคนร้ายตายตามเหยื่อคดีนี้
ชาวบ้านต่างเห็นใจป้าแดงที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้กับคนติดยาและยกมือสาธุท่วมหัวที่คนร้ายตายตกไปตามกัน
โดยไม่ต้องรอเวลาไม่ต้องรอผลกรรมไม่ต้องรอเข้าคุกไม่ต้องรอรับโทษเวรกรรมตามทันเดียวนั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน